ดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก่อนเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีอยู่ที่เพชรชบูรณ์นะฮะ
เขาตัดสินใจกินยาฆ่าย่าฆ่าตัวตายนะครับคือเขาติดโควิดด้วยนะฮะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพี่สาวก็เพิ่งเสียชีวิตจากการติดโควิดเหมือนกันนะครับ
นี่วันนี้พาไปชาปนกิจนะครับ อายุห้าสิบสี่ปีนะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็กินยาฆ่าย่าจนเสียชีวิตนะครับเป็นการฆ่าตัวตาย
วันนี้ทางครอบครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนำศพไปชาปนกิจที่วัดเขาน้อย
ตำบลลาดแคร์อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขามี
เขาเชื่อว่าติดโควิดมาจากรถขายกับข้าวที่เป็นรถพุ่มพวงนะฮะ ค่ะ
ซึ่งวิ่งขายอยู่ในหกหมู่บ้านแล้วคนขายกับข้าวเนี่ยไปติดโควิดนะ
จากนั้นเนี่ยเขาก็มีการตรวจผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่คนขายกับข้าวรถพุ่มพวงคันนี้เขาเข้ามาขาย
ก็ตรวจชาวบ้านพบว่าติดโควิดหกสิบแปดคนต้องปิดไปสองหมู่บ้าน
ทีนี้ผู้ตายเขาติดด้วยเขาก็เครียดจัดมากนะครับผลก็ติดนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจกินยาฆ่าย่าจนเสียชีวิตนะครับก่อนหน้านี้พี่สาวก็เพิ่งเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อสองวันก่อน
นี่ฮะส่วนบรรยากาศในพื้นที่เนี่ยคือชาวบ้านเขาก็ได้แต่แสดงความอาลัยกันอยู่ที่บ้าน
ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงหมู่บ้านเสี่ยงก็ไม่กล้าออกจากบ้านกันเหมือนกัน
เพื่อนบ้านบอกว่าคาดว่าโควิดที่ระบาดในพื้นที่เนี่ยมากับรถขายกับข้าวนั่นแหละนะครับ
เริ่มแรกเนี่ยลูกชายของคนขายกับข้าวไปทำฟันก่อน แล้วน่าจะติดโควิดมาหรือเปล่า
เพราะว่าคนขายกับข้าวเนี่ยมีอาการเป็นไข้ต่อมาอาการไม่ค่อยดี
ก็ไปซื้อชุดตรวจโควิดเนี่ยมาตรวจนะครับปรากฏว่าติดนะฮะผลเป็นบวกนะครับ
ทางอสมก็ลงพื้นที่เพื่อจะตรวจแบบกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดในหมู่บ้าน
แล้วก็ติดหลายคนรวมทั้งผู้ตายในครั้งนี้ด้วย
มาเขาบอกว่าลูกเขาไปทำฟัน ทำฟันแล้วเขาติดโควิด
แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็ บอกว่า เขาว่าเป็นไข้ ไข้หวัดลงคออะไรเงี้ย
พอเสร็จแล้วแล้วเขาก็หายตัวไปเขามารู้อีกที
เขาบอกว่าเขาเป็นโควิด